เป็นการเดินธรรมญาตราของขบวนพระสงฆ์รวมทั้งญาติธรรม
เดินเท้าระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตร
เพื่อที่จะไปสักการะพระธาตุพนมในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ

ใช่ค่ะก็เป็นภาพของพระสงฆ์กว่าสองร้อยรูป
รวมทั้งญาติธรรมกลุ่มใหญ่เดินเท้าเปล่าค่ะ
ตามถนนสายสกลนครอากาศอำนวยในจังหวัดสกลนครนะคะ
ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียลกันอย่างกว้างขวางค่ะ

พระจรรย์อนังคโนเป็นประธานสงฆ์อุทยานธรรมจังหวัดศรีสะเกษ
บอกว่าพระสงฆ์แต่ละรูปนี้เดินทุดงด้วยเท้าเปล่า
พร้อมแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาและญาติธรรมอีกประมาณสองร้อยคนค่ะ
เดินทางออกจากวัดไตรศิขาธลามนตารามในอำเภอคำตากล้า
จังหวัดสกลนครตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
รวมระยะทางตอนนี้นะคะออกมาจากวัดได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรแล้วค่ะ
ปลายทางใช่ค่ะปลายทางก็คือการเดินทางไปกราบนามัศกาลพระธาตุพนม
ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ตามโครงการจาริกธรรมญาติขออภัยนะคะจาริกธรรมยาตราของทางวัด
เดินทางครั้งนี้พักแรมตามวัดป่าต่างๆในเส้นทางนะคะ
คาดว่าจะไปถึงที่พระธาตุพนมในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้

ค่ะซึ่งตลอดเส้นทางนี้นะคะก็จะเห็นได้
ว่ามีประชาชนที่ทราบข่าวค่ะก็จะนำสิ่งของนำน้ำดื่มนำอาหาร
มาถวายตลอดเส้นทางนะคะพร้อมกับชื่นชมพระสงฆ์
และการปฏิบัติธรรมของญาติธรรมกลุ่มนี้ด้วย